ช่วยกันแก้ไขวิกฤตการบินของสายการบินนกแอร์กันอย่างเร่งด่วนนะครับ
เพื่อให้กระทบกับผู้ใช้บริการน้อยที่สุด
ในช่วงนี้ครับเราจะไปสอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้กับคุณจุลาสุขมานพ
รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
หรือว่ากพทร่วมรายการทางโทรศัพท์กับเราในขณะนี้

เที่ยวบินในวันพรุ่งนี้นกแอร์ประกาศยกเลิกไปแล้ว
หลังจากนี้ถ้าคุณจุลาประเมินสถานการณ์นี้จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น
หรือว่าจะเป็นแบบนี้หรือว่าจะเลวร้ายลงครับ
คือผมเข้าใจว่าทางนกแอร์เขาคงพยายามที่จะเคลียร์ปัญหาภายในให้เรียบร้อยครับเพราะว่า
เพราะว่าปัญหาคราวนี้เขาก็เจอค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน
เพราะนักบินเนี่ย ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นปริมาณค่อนข้างเยอะฮะ
วิธีการที่ต้องทำไม่ให้ผลกระทบต่อไปเยอะที่สุด
ก็คือต้องต้องลดเที่ยวบินเลยยกเลิกเที่ยวบินบางเที่ยวออกไปครับ
แนวทางในการแก้ไขปัญหาของนกแอร์นี่จะเป็นอย่างไรครับคุณจุฬาครับ
ในชั้นนี้เท่าที่ทราบเนี่ยนกแอร์เขากำลังเตรียมเตรียมบุคลากรมาเสริมอยู่นะครับ
เดียวกันก็พยายามที่ทำความเข้าใจกับนักบินที่มีอยู่ในที่ที่มีทีท่าว่าว่าอาจจะจะผละงานชั่วคราวในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ
ตรงนี้ฮะก็คงเป็นคงน่าจะเป็นสาเหตุที่ที่อาจจะต้องลดไฟลงไปบ้าง เพราะว่าไม่งั้นเราเนี่ยจะมีผลกระทบโดยตรงกับคนโดยสารฮะ
วิธีการที่เขาลดไฟลงไปเนี่ยก็เขามีการแจ้งให้ผู้โดยสารทราบล่วงหน้าก่อนว่าว่าไฟจะหายไปบางบางบางช่วง
เราก็ให้ก็ดำเนินการตามตามมาตรฐานเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้โดยสารเช่น
ปกติเวลาที่จะยกเลิกเที่ยวบินแบบนี้
จะแจ้งวันหนึ่งล่วงหน้าหรือว่าควรจะแจ้งที่ให้เวลาเยอะกว่านี้ครับ
คือในมาตรฐานในทางกฎหมาย

จะมีเกณฑ์ไว้ว่าถ้ามีการยกเลิก
แต่เป็นเวลาก่อนหน้าเท่าไหร่จะต้องทำอะไรบ้างครับ
มีบอกในรายละเอียดนะอย่างนั้นซึ่ง
ซึ่งเท่าที่ผมทราบเนี่ยทางนกแอร์ก็พยายาม
ถ้ารู้ว่าจะยกเลิกผู้โดยสารจะยกเลิกเที่ยวบิน

ให้ผู้โดยสารได้ได้จัดตารางเวลาใหม่ของตัวเองได้ดีขึ้น
ครับ จากเนื้อข่าวเมื่อสักครู่นี้บอกว่า
คลากรทางด้านการบินขาดแคลนมาแล้ว สองถึงสาม ปี
แนวทางในการที่จะเพิ่มบุคลากรทางการบิน
หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
เราก็ทราบกันอยู่ว่ามีการขาด
แต่ในการการผลิตใหม่เนี่ยจะต้องใช้เวลาอยู่อยู่เยอะพอสมควร
ในกรณีที่ จะบินการฝึกอบรม
อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยปีหนึ่ง
นะครับเราก็จะต้องมีมีการผ่านกระบวนการกว่าจะบินได้อยู่อยู่เยอะพอสมควร
ในความต้องการกับระยะเวลาในการผลิตจะไม่ทันกัน

แต่สายการบินโดยทั่วๆไปเนี่ยมีการเตรียมเตรียมเหล่านี้ไว้ไว้แล้วเหมือนกันนะ
ถ้าเขารู้ว่าเขาจะ ขยายเที่ยวบินหรือขยายเส้นทางบินใหม่
ก็จะมีการเสนอแผนธุรกิจ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาจะเอานักบินที่ไหนมาด้วยเหมือนกันครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับสายการบินนกแอร์ในขณะนี้
ถ้าเกิดปัญหายืดเยื้อไปเรื่อย
มันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ในเรื่องของความเชื่อมั่น
ในเรื่องของอุตสาหกรรมการบินของประเทศไทย

ก็คงไม่นะครับเพราะว่าตลาดของเราเป็นตลาดแข่งขัน
ที่มีผู้ประกอบการหลายรายแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย
โดยทั่วไปเนี่ยมันมีการทยอยเกิดขึ้น สม่ำเสมอเหมือนกันฮะใน
แต่เรื่องความเชื่อมั่นเนี่ยผมคิดว่า นกแอร์จะได้ผลกระทบรายเดียว
เนื่องจากตัวเองตัวเองยังไม่สามารถให้ให้บริการได้อย่างเต็มที่นะครับ
แต่ถามว่าภาพรวมของประเทศเสียหายไหมก็ยังไม่ได้เสียหายอะไร
เพราะว่าในเรื่องนี้เป็นเรื่องของการบริหาร
ไม่ได้เป็นเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยซะทีเดียวครับ
ในแง่ของการเยียวยาผู้โดยสารเพราะว่าอย่างสายการบินนกแอร์
เขาก็จะมีการขายตัวกันในระยะยาวเนี่ยนะครับ
มันจะมีอะไรที่จะช่วยผู้โดยสารได้บ้างครับ
อย่างที่เรียนไปฮะก็จะมีมีได้หลายวิธีครับ
แรกก็คือคืนคืนเงินค่าตั๋วเต็มจำนวนที่ที่ผู้โดยสารซื้อไป
หรือว่าเขาจะมีการเลื่อนไปในเส้นทางเดียวกัน
ก็สามารถจะเลื่อนไปวันอื่นแทนได้นะครับ
หรือถ้าหรือไม่งั้นก็คือสามารถผู้โดยสารก็สามารถแจ้งนกแอร์
ให้หาเที่ยวบินใหม่ให้ให้บินแทนไปได้นะครับ ครับ

เอาละครับ ขอบคุณครับคุณจุฬาครับ

ขอบคุณครับคุณจุฬาสุขมานพรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
หรือว่ากปทต้องติดตามเกี่ยวกับเรื่องนกแอร์ต่อไป
แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ประกาศยกเลิกแล้ว ยี่สิบ เที่ยวบินครับ